คุณผู้ชมพาไปสวนทุเรียนต่อเลยดีกว่า

แล้วก็ใกล้แล้วใกล้โค้งสุดท้ายของทุเรียนแล้วนะคะ
แต่ว่ากว่าเราจะได้ทานทุเรียนเนี่ย
มันต้องเก็บกันอย่างทุลักทุเลอย่างที่คุณชนะเคยนำเสนอไป

เราก็เลยไม่ต้องใช้คนเก็บแล้ว
แต่ว่าเรามีผู้ช่วยในการเก็บทุเรียนส่วนจะเป็นอะไรนั้น

เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียง

เก็บอะไรทุเรียนอะคุณ
โอ้ต้องมีความสามารถส่วนบุคคลห้ามลอกเรียนแบบนะคะ
จ๋อตัวนี้ที่เล่าลือกันเนี่ยนะเป็นมือหนึ่งในการเก็บทุเรียนเลย
เรื่องแปลกแต่ว่าน่ารักแบบนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ
เจ้าของก็คือนายอับดุลรานิงหะยียะโกะ
เพศเมียอายุหกปีมีชื่อเป็นภาษายาวีด้วย
ชื่อว่าแมะแซะแมะแซะเจ้าแมะแซะเนี่ยมีนิสัยพิเศษก็คือไม่ชอบกินผลไม้
แม้ว่าจะเก็บผลไม้ได้แต่ตัวเองไม่ชอบกินผลไม้
จะกินข้าวบดกับนมถั่วเหลือง
ข้าวบดกับนมถั่วเหลือง เป็นสาย healthy นะคะกินแบบนี้มาตั้งแต่เล็กจนโตเลย
ส่วนการขึ้นเก็บทุเรียนเจ้าของก็เล่าให้ฟังบอกว่า
จุดเริ่มต้นก็คือสอนแมะแซะเก็บมะพร้าว
มะพร้าวมาก่อนแล้วตัวเองก็มีสวนทุเรียนอยู่
โดยแต่ก่อนก็จ้างคนนี่แหละเก็บทุเรียนในสวนทั่วไป
ค่าจ้างอัตราค่าเก็บกิโลกรัมละ ห้าถึงเจ็ด บาท
ซึ่งเขาถือว่ามันมีราคาที่ค่อนข้างสูง
ก็เลยปิ้งไอเดียขึ้นมาเฮ้ยแมะแซะเก็บมะพร้าวได้

ก็เลยเอาเงินส่วนนี้ไปจ้างเจ้าแม่แซะ
ไม่ต้องจ้างด้วยเพราะว่าแม่แซะเนี่ย
กินข้าวบดกับนมถั่วเหลืองเท่านั้นเป็นค่าจ้างนะคะ

ก็เลยเริ่มปฏิบัติการฝึกแมะแซะขึ้นต้นทุเรียน

วิธีเก็บก็คือจะให้แมะแซะใช้ขาหน้าหนึ่งข้างเหนียวกิ่งไว้

ขาหน้าหนึ่งข้างคุณเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้เสร็จ
ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะประคองลูกทุเรียนไว้
บเดียวพริบตาเดียวคุณทุเรียนหล่น
ให้ผมไปทำแบบแม่แซคคงไม่ได้หรอกใบตอง

โอ้แค่ขาหน้าผมก็ลำบากแล้วครับ
แล้วจะเอาฟันผมไปกัดก้านทุเรียนอีกเหรอครับ
ไม่ได้เหรอคุณต้องฝึกแม่แซะยังฝึกได้คุณฝึกได้นะคะ
ก็นับว่าแม้แซะเป็นลิงที่แสนรู้มาก
ทุเรียนได้แล้วก็คือลดต้นทุนให้กับเจ้าของสวนทุเรียนได้ด้วยนะคะ
แทนแรงงานของคนเพราะว่าค่าจ้างแม้แซะเนี่ยถูกกว่า
เอาอย่างนี้จ้างเป็นข้าวบดนมถั่วเหลืองก็เป็นลิงที่เก็บทุเรียนได้
ไม่แน่นะ แม่แซ่เดินขอตังค์หน่อยไปซื้อนมถั่วเหลืองก็ไม่ได้
ก็ประหยัดต้นทุนจริงแล้วใครที่มีลิงแบบนี้ก็ลองฝึกดู

ใช่เป็นสัตว์ที่ฉลาดฝึกได้เก็บมะพร้าวได้เก็บทุเรียนก็ไม่ใช่เรื่องยาก
ก็จะขาหน้าเกี่ยวข้างหนึ่งแล้วก็อุ้มทุเรียนไว้อย่างนี้

คุณคิดว่าดิฉันเคยทำเหรอฉันไม่เคยหรอก
ไม่เคยใช่ไหมแต่เออแต่ทำเหมือนนะ

ใช่แล้วมีความคล้ายกันนิดนึง